หน้าหนาวแล้วจริงคุณผู้ชมค่ะกรุงเทพยังสัมผัสอากาศหนาวได้เลย
เพราะฉะนั้นขึ้นเหนือไปดีกว่าเผื่อใครวางแผนไปเที่ยวช่วงหน้าหนาวค่ะ
ไปที่แรกเลยอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงไฮจ้า
สวยนะสวยมาก สวยมากคุณดูดิ
โอ้โหแบบท้องฟ้าวิวแบบโอ้โหสวยมาก
คืออากาศเริ่มที่จะเย็นแล้วนะคะอุณหภูมิอยู่ที่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส
แล้วก็มีหมอกปกคลุมแล้วก็เริ่มที่จะมีนักท่องเที่ยว
เดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นในวันหยุด
จุดที่เริ่มมีหมอกยามเช้าก็คือดอยสโง่ตรงนี้นะคะ
นี่มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสลมหนาวชมทะเลหมอก

จุดเช็คอินยอดนิยมย่านสำเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสน

นักท่องเที่ยวเขาจะขึ้นไปพักค้างแรม

ตรงนั้นเป็นทะเลหมอกสามแผ่นดินไทยลาวเมียนมานะคะ
แล้วก็ด้วยความที่ว่าเพิ่งจะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวแบบสดร้อนเลย
ก็เลยทำให้สภาพอากาศบนดอยสโง่เนี่ย
หนาวเย็นลงอุณหภูมิเนี่ยลดลงวัดได้ต่ำสุดตอนนี้สิบสาม
องศา โอ้โหนั่นมันหนาวจนจมูกเปียกเลยนะ

และคาดว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
อากาศจะหนาวเย็นลงและทะเลหมอกก็จะสวยมากขึ้นด้วย
เอาจากเชียงรายมาเชียงใหม่บ้างคุณผู้ชม

พากันไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่อุทยานแห่งชาติ
ดอยอินถนนอำเภอจอมทองค่ะ
วัดอุณหภูมิช่วงเช้าเนี่ยสิบ
ศา สิบองศาเซลเซียส อุ้ย องศาเลยเหรอ
นี่อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าเนี่ย แต่ฟ้าเนี่ย เออ

เห็นเมฆปกคลุมพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาสวยงามมาก
จุดบริเวณชมวิวตรงนี้ก็คือจุดชมวิวกิวแม่ปาน
ก็เลยมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปแชะกันเยอะเลยค่ะ

แล้วก็มาชมวิวตามยอดดอยต่างนะคะ
ดอยอินถนนตอนนี้เนี่ยคนเริ่มเยอะแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วก็คาดว่าในวันหยุดปีใหม่นี้
น่าจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์

ตายีเลยแสงแยงตาแน่

ว่าลืมตามาดูวิวสวย

คุณผู้ชมจะได้สดชื่นกันเต็มที่เลยค่ะ ประเทศไทยของเราได้สัมผัสแล้วนะ
ลมหนาวใครบอกว่าปีนี้จะไม่หนาวนะจ๊ะ
หนาวอยู่แล้วกรุงเทพก็ยังหนาวอยู่เรียกได้ว่าเป็นระลอกแรกแล้วกัน
ตอนนี้ใครจะไปเที่ยวอะไรก็วางแผนกันหน่อยนะ
รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับและ